ในขณะที่ตอนนี้หลายคนยังคงตามหาหน้ากากอนามัย

แต่ว่าที่วัดไผลล้อมมีหน้ากากอนามัยลงยันด้วยนะ

หลวงพ่อหลวงพี่น้ำฝน
เขากำลังจะทำพิธีปลุกเสกจะแจกไหมอะ

ก็คือตามศรัทธาของพี่น้องประชาชนค่ะ
วันนี้เขาเป็นการทำพิธีปลุกเสกช่วงประมาณห้าโมงเย็นที่ผ่านมา

แล้วก็ในพิธีไม่มีประชาชนเข้าร่วม

ก็จะมีแต่พระสงฆ์ที่มาสวดปลุกเสกให้
ต้องเว้นระยะห่างกันหนึ่งเมตรด้วยนะคะ
บรรยากาศที่วัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
ตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีการเตรียมพื้นที่
นี่แหละค่ะด้านหน้าพระอุโบสถ
จัดเตรียมพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตร
คาถาป้องกันสิบทิศธรรมจักรกับปวัฒนสูตรเจ็ดตำนานสิบสองตำนาน
พร้อมทั้งปลุกเสกหน้ากากผ้ามัสลินณปัตตลอด
ที่ออกแบบสร้างโดยพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพ่อน้ำฝน
เจ้าวัดวัดไผลล้อมนี่เอง ทางด้านของหลวงพี่น้ำฝนเนี่ย
บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าพิธีปลุกเสกวันนี้ถือเลิก
มงคลในวันเสาร์ห้า ซึ่งก็คือวันเสาร์ขึ้นหรือแรมห้าค่ำเดือนห้า
แล้วก็โอกาสที่จะเกิดวันเสาร์ห้านี่ท่านบอกว่ายาก
ดังนั้นตามคติความเชื่อโบราณก็เชื่อว่าดาวเสาเป็นดาวแห่งความเข้มแข็ง
มีพลังถ้ามีการประกอบพิธีพุทธาพิเศษวัตถุมงคลวันนี้
ก็จะมีพุทธคุณด้านคงกระพันแคล้วคลาดมากกว่าวันปกติ
ก็เลยเป็นวันที่มีการจัดพิธีปลุกเสกขึ้นมาค่ะ
ถ้าอยู่ในสถานการณ์ปกติเนี่ยถ้ามีพิธีแบบนี้
ก็แน่นอนว่าประชาชนที่มีจิตศรัทธาเขาก็จะเข้าร่วม
แต่ด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อยู่
วัดก็เลยไม่อนุญาตให้ประชาชนเข้ามานะคะ
มีเพียงพระสงฆ์ที่จะมาสวดมนต์
และแต่ละรูปก็มีการจัดที่นั่งให้อยู่ห่างกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตร
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็จะแล้วเสร็จนะคะ
เริ่มไปแล้วล่ะตั้งแต่ช่วงประมาณห้าโมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ฟังเสียงของเจ้าอาวาสวัดไผลล้อมกันหน่อยค่ะ
พิธีเสาห้าที่จริงทุกวัดวัดที่เป็นพระเถราจารย์
ท่านจะประกอบพิธีในการอธิษฐานจิต
ไม่ว่าจะทำพิธีเป็นเป็นมงคลเพราะว่าพิธีวันเสาร์ห้านั้นเป็นวันที่แรง
เป็นวันที่แข็งเป็นวันที่เป็นมงคล
เหมาะสำหรับการที่ทำพิธีอธิษฐานจิตนะครับสวดมนต์
เสร็จแล้วพร้อมแล้ว ติดติ๊กเกอร์แล้วก็มี วิธีการซักให้
อันนี้ครับมีติ๊กเกอร์กองทุนหลวงคูณเพื่อสาธารณสงเคราะห์
ทางหลวงพี่น้ำฝนเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยอดสั่งจองหนึ่งแสนชิ้นแล้วนะคะ
คุณอรัชพร และจะทยอยจัดส่งให้ญาติโยมตามลำดับ ค่ะ
ที่สำคัญคือถ้าใครอยากจะสั่งหน้ากากผ้ามัสลินนปัตตลอด
ไม่ต้องมาวัดค่ะสั่งออนไลน์ไปนะคะจะสะดวกที่สุดอา
ทีนี้ก็บอกว่าให้ญาติโยมอยู่บ้านดีกว่าสั่งออนไลน์
แล้วก็เดี๋ยวส่งให้นะคะจะได้ปลอดภัยจากเชื้อโรคด้วยค่ะ
อืมก็อันนี้ก็ถือว่าร่วมทำบุญกันอันนี้บริจาคให้โรงพยาบาลหรือเปล่า